ไปตรวจสอบเหตุที่จังหวัดอุดรธานีกันหน่อย
ถูกต้องค่ะมีโจรมาขโมยของของคุณยายอายุเจ็ดสิบเก้าปีแล้วอะ
โจรมันก็ช่างทำนะกับผู้สูงอายุอะ
เรื่องราวมันก็คือโจรรายนี้คุณผู้ชมจะไปแลกเงินกับคุณยาย
พอเห็นคุณยายโอ้เปิดกระเป๋าสตางค์เห็นเงินเป็นฟ่อน
เอาล่ะเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
ขโมยเงินคุณยายไปต่อหน้าต่อตาแล้วก็ขี่รถจักรยานหลบหนีไปเลย

ตำรวจสพเมืองอุดรธานีนะคะ
พอได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบเหตุวิ่งราวทรัพย
อยู่ที่ริมถนนบ้านนาหวานตำบลหนองนาคำค่ะ
ที่เกิดเหตุนี่นะพบนางอ่อนตาน้อยบุตรอายุเจ็ดสิบเก้าปี
นั่งอยู่บนรถสามล้อพร้อมกับเครื่องตำหมาก

ยายบอกขอตำหมากทำใจก่อนแหมคนร้ายมาทำแบบนี้นะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยคุณยายเนี่ยนะก็นั่งเก็บมะขามเทศอยู่ดี
เก็บกับใครเก็บกับนายสมพรเหลากัมภีอายุหกสิบสามปีเป็นสามีนะคะ
สองคนตายายก็มีอาชีพเก็บมะขามเทศไปขายตามตลาดนัดแหละ
แต่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะทั้งสองก็แวะจอดริมถนนเพื่อเก็บมะขามเทศ
ระหว่างที่สามีมุดรั้วเข้าไปในบ่อตกปลาเพื่อที่จะใช้ไม้สอยมะขามเทศ
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีขี่รถจักรยานยนต์มาจอดข้างๆ
ก็ทำทีเอาเงินหนึ่งร้อยบาทมาขอแลกยี่สิบบาทห้าใบ
ครับคุณยายก็เปิดกระเป๋านะนับเงินนับเงินจะแลกให้ครับ
ระหว่างนั้นคนร้ายนะทำทีมาเป็นยายดื่มน้ำหน่อยชวนคุย
คุยอย่างนู้นคุยอย่างนี้กับยายเพลินไป
จังหวะนั้นแหละคุณผู้ชมคนร้ายคว้าเอากระเป๋าที่ข้างในนี่นะ
มีเงินกว่าหนึ่งหมื่นสองร้อยบาทไปเลยอะ
ยายบอกว่าเงินจำนวนนี้นะเก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายเวลาไปหาหมอ
ครับโอ้โหคุณผู้ชมนาทีนั้นยายก็รีบตะโกนบอกสามี
มันก็ไม่ทันไงคะคนร้ายหนีไปไหนต่อไหนแล้วนะคะ
พนักงานสอบสวนก็เลยเชื่อว่าคนร้ายที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาน่าจะเห็นว่ามีผู้สูงอายุนั่งอยู่คนเดียว
ก็เลยใช้กลอุบายมาทำทีขอแลกเงินพอผู้เสียหายเปิดกระเป๋าขอแลกเงินเห็นว่ามีเงินเยอะ
ก็เลยลงมือก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์นะคะซึ่งชุดสืบสวนเนี่ยก็จะได้ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดแถวนั้น
รวมถึงรวบรวมพยานหลักฐานติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปแหมก็เป็นเหตุที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น
ครับ นะคะแต่ก็ยัง เขาดีอะไม่ทำร้ายร่างกายคุณยายแต่ว่าเงินตั้งหนึ่งหมื่นบาทกว่ายายเขาจะเก็บได้แล้วต้องไปหาหมออย่างนี้อยากจะให้คนร้ายนี่เห็นใจหน่อย นะ ครับ อะ